เมื่อวานนี้ตอนเก้าโมงเช้าห้างเปิดปุ๊บ

ล็อกประตูที่เป็นประตูใหญ่ด้านนอกสุดนะคะ

เธอก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
โชคดีมากนะพี่พนักงานเนี่ย
ขึ้นมาพอดีแล้วได้ยินเสียงก็เลยรีบทุบประตู
แล้วก็ร้องให้คนข้างล่างมาช่วย

เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยกันค่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ช่วงจะ after แล้ว
คือช่วงจะแบบว่ารวบรวมรวบตัวได้คนขึ้นมาช่วยเต็มเลยนะคะ
คือมีคนโพสต์คลิปนี้ลงในเฟซบุ๊กบอกว่าเตือนภัย

เข้าห้องน้ำห้างอย่าเข้าห้องน้ำที่เปลี่ยวหรือไปคนเดียวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณเก้าโมงเช้า
ที่ห้องน้ำชั้นสองฝั่งวิลล่ามาร์เก็ตโฮมโปรราชพฤกษ์

รอปภหืนกามตามเข้าไปล็อกประตูห้องน้ำด้านนอกสุด

พี่พนักงานเสื้อแดงขึ้นไปพอดีได้ยินเสียงร้อง
ก็เลยทุบประตูและตะโกนให้คนด้านล่างขึ้นไปช่วย
และสามารถช่วยผู้หญิงไว้ได้ทัน
อยากจะแชร์เรื่องนี้ให้ผู้หญิงทุกท่านระวังตัวกันให้มากนะครับ

ใครจะคิดว่าแค่เข้าห้องน้ำห้างตอนเช้าก็เกือบจะตกเป็นเหยื่อได้
และรอปภที่น่าจะดูแลความปลอดภัยกลับเป็นภัยซะเอง
รอปภเป็นภัยที่ว่าก็คือคนที่นั่งเลือดอาบอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตำรวจสพบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ค่ะก็มาควบคุมตัวคนร้ายไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ
ทราบชื่อก็คือนายสิทธิพงศ์ธนสุขอายุ สามสิบห้า ปี
เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหาหน่วงเหนียวกักขังทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ต้องรอสอบปากคำผู้เสียหายอีกครั้ง
ถ้าพบว่าพยายามจะข่มขืนก็จะต้องโดนแจ้งข้อหานี้เพิ่มด้วย
ด้านผู้เสียหายตอนนี้ถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ แพทย์ก็ให้นอนพักรักษาตัวเพื่อรอดูอาการนะคะ และตำรวจก็ยังได้นำพลเมืองดีที่เข้าช่วยเหลือ ครับ
ให้การบอกว่าตัวเองเป็นพนักงานร้านอาหารภายในห้างนี้ค่ะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยมาทำงานกับเพื่อนอีกคนนึงพอดี
ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยก็เลยช่วยกันพังประตูเข้าไปช่วย
มีเสียงผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ข้าวของกระจายกระจายแต่ประตูเห็น มีผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในห้องแต่ผู้ ผู้หญิงกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ผมก็ ผมกับผมกับน้องอะก็ตะโกนบอกว่าให้หยุดให้หยุด แบบว่า แต่ตอนนี้ เขาไม่หยุด
พอไม่หยุดผมก็กระโดดลง ปีนข้ามไปในห้องน้ำ
พลเมืองดีคนนี้ฝากเตือนผู้หญิงมาด้วยนะคะว่า
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเบื้องต้นถ้าใครเจอนะคะ
ตะโกนให้ดังที่สุดเลยค่ะตะโกนไปเลยค่ะ
เอาให้คอแตกไปเลยให้เพื่อให้มีคนได้ยิน
เพื่อจะได้เข้ามาช่วยเหลือนะคะหรือจะให้ดีที่สุดคือ
อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยงถ้าห้องน้ำตรงไหนที่มันดูไกล
ดูมันเปลี่ยวดูมันไม่ค่อยมีคน ถ้าไปคนเดียวอย่าไปเลย
ไปห้องน้ำที่ดูมีคนพลุกพลาดหน่อยมีคนเยอะหน่อยดีกว่า
หรือว่าถ้าจะให้ดีมีเพื่อนก็เอาเพื่อนไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ผู้เสียหายน่าจะเป็นพนักงานของห้างเหมือนกัน
เพราะว่าช่วงเก้าโมงเช้าห้างยังไม่น่าจะเปิดให้ลูกค้าเข้าไป
แต่ว่าก็จะเปลี่ยวหน่อยเพราะว่าจะมีแต่พนักงานด้วยกัน
ทีนี้ยังไม่ได้เปิดเผยถึงเรื่องของผู้เสียหาย
ว่าเป็นใครเหยื่อเป็นใครนะครับ